ชีวิตคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะถ้ามีลูกดีเนี่ยค่ะ
อะไรก็แบบโหทำให้ชื่นใจไม่เท่าขนาดนี้แล้วนะคะ
เช่นเดียวกับพี่พีชทองเจือนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมลูกสาวทั้งสองคนค่ะ
ทุบกระปุกเนี่ยค่ะควักเงินของตัวเองเปิดผลิตภัณฑ์เลยค่ะ
น้องเซย่าน้องมีย่าเป็นของตัวเองไม่กวนพ่อแม่สักบาท

งานนี้นะคะพ่อแม่บอกเลยนะคะไม่ต้องลงทุนอะไรให้นะคะ
สองสาวควักเงินเองค่ะวันงานนะคะยังควงกันมาร้องเพลงนะคะ
ต้องจ้างคนนักร้องมาเปิดงานเลยค่ะ
โดยพ่อพีชนะคะเปิดใจค่ะว่าจริงแล้วไม่ได้อยากให้ลูกเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่แรกแหละค่ะ
เพราะว่าตัวเองเหนื่อยมากค่ะอยากให้ทำธุรกิจนี่แหละ
พี่พีชบอกว่าจริงอยู่ในวงการมาพี่เคยถ่ายละครแปดปีไม่เคยได้หยุดเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ลูกอยากลองทำงานในวงการ
ก็เลยสนับสนุนให้เป็นดาราศิลปินเพื่อสะสมประสบการณ์กันไปค่ะ
ลูกสาวคนโตนะคะน้องเซย่าหลังจากหายป่วยแล้วก็เตรียมตัวเดบิวต์เป็นศิลปินศิลปินใหม่ค่ะ
ขณะที่น้องมีย่านะคะก็เป็นนักร้องอยู่แล้วก็กำลังมีผลงานละครแล้วก็หนังเรื่องใหม่ด้วย
ถามผมอะผม ไม่ได้ไม่ได้อยากให้น้องอยู่ในวงการบันเทิง นะครับ
แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วน้องๆอยากอยู่เราก็ไม่บังคับ

เหมือนคุณพ่อเขาเหมือนทำงานตลอดเวลาอยู่แล้ว
เขาก็เหมือนแบบไม่มีเวลาไปเจอเพื่อน
แล้วเหมือน มันก็เลย ห่างๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ กับครอบครัว ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่

จริงหนูกับพี่เซียชอบทำงานอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยแบบอืมเราก็เลยชอบ แหม
ลูกดีคุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจเนาะ